ช่วงนี้ติดตามข่าวการเมืองกันหน่อยนะคะช่วงนี้เกาะติดกันเลยล่ะ
เพราะว่าเริ่มมีการทยอยเปิดโผล่สอสอบัญชีรายชื่อแต่ละพัก
เริ่มเปิดนโยบายเริ่มหาเสียงเริ่มเห็นตัวเลขกันแล้วว่าแต่ละเขต
หมายเลขไหนอย่างไรกันบ้าง แล้วป้ายหาเสียงเขาแบบโอ้โหขี้
สุดชีวิตนึกว่าโปสเตอร์ภาพยนตร์ เวลามันน้อยมันอั้นมัน
คือมีเวลาคิดมากี่ปีอะนึกออกไหมคะมันก็อั้นกันมานาน
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเราไปส่องโผสสบัญชีรายชื่อหรือว่า

เขาบอกว่าเป็นเจตนารมณ์ของนายชัดชาติเอง

คมนาคมอย่างนี้สายตรงถนัดอยู่

ประยุทธ์ยอมรับเผื่อใจแล้วไม่ได้เป็นนายก
คือพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเขาบอกว่า
ก็เผื่อใจไว้ทุกเรื่องแหละไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียว
เพราะว่าหลายคนถามบ่อยเหลือเกินว่า
ตกลงเอายังไงรับไหมจะเป็นนายกไหม
ถ้าเขาเลือกถ้าคนเลือกจะขึ้นต่อไหมไปฟังเสียงนายกกันหน่อยค่ะ นายกเผื่อใจสำหรับการไม่ได้เป็นนายก โอ้ยผมเผื่อทุกเรื่องอะ ผมพร้อมทุกอย่างอะจะทำอะไรก็ได้ นะคุณคิดว่า ผมก็ติดอยู่อย่างเดียวอะก็ภาระ ผมก็ดูแลประเทศชาติ
สามสี่ปีมันก็มีอะไรดีขึ้นตั้งเยอะตั้งแยะมีอะไรที่ไม่ได้ทำเยอะแยะเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นอะไรที่ที่ประชาชนคาดหวังผมก็อยากจะทำ
ให้มันดีที่สุดแต่มันก็ขึ้นอยู่กับประชาชนจะเลือกตั้งใครนั่นแหละ ให้พลเอกประยุทธ์ร้องเพลงฉันรับได้ทุกอย่างเนาะ

รวมถึงยังบอกด้วยว่าก็แปลกดีเนาะที่ว่า
แต่มีแปดจังหวัดใช่ไหมที่เปลี่ยนชื่อผู้สมัคร
ผู้ชายเป็นทักษิณผู้หญิงเป็นยิ่งลักษณ์เนี่ย

ใครจะทำอะไรก็ทำไปเถอะกรกตเขาก็คงดูแลอยู่นั่นแหละ
อะไหนพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็เลยไปดูในสอสอบางพื้นที่กันหน่อย
ที่เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นทักษิณ
ส่วนผู้หญิงจะเปลี่ยนชื่อเป็นยิ่งลักษณ์แต่ใช้นามสกุลตัวเอง
นายนัทเล่าศรีสวกุลรองเลขาธิการกรกตบอกนะคะว่า
คือมันไม่ได้เป็นชื่อต้องห้ามถ้าเปลี่ยนแล้วไม่ได้กระทบกับใคร
ก็สามารถทำได้ไม่ได้ผิดอะไร
เชื่อว่าประเด็นพวกนี้ประชาชนจะพิจารณาได้เองแหละ
ทำไปแล้วได้หรือเสียคะแนนมากกว่ากัน
ไม่ได้แปลว่าเปลี่ยนชื่อแล้วคะแนนจะเพิ่มขึ้นซะหน่อย

มันก็เป็นสีสันของการเลือกตั้งดีออก
ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลย
ที่การกรกตออกมาแถลงผลการรับสมัครสอสอยอดรวม สอง วัน
เขาบอกว่ามีผู้สมัครสอสอเขตตอนนี้เนี่ย
เพิ่มมาเป็น หกพันแปดร้อยยี่สิบแปด คนแล้วนะคะ
ส่วนบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์ค่ะมียื่นสมัครมาแล้วสามพัก
พักเพื่อไทย เก้าสิบเจ็ด คน พรรคไทยรักษาชาติ หนึ่งร้อยแปด คน
และพักพลังธรรมใหม่ ยี่สิบสี่ คนค่ะ
ส่วนพักเสรีรวมไทยก็ยื่นเหมือนกันแต่ว่าถูกตีกลับเอกสาร
เพราะว่าเอกสารเนี่ยไม่ครบสมบูรณ์เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องไปเตรียมเอกสารกันมาใหม่เนาะ
รวม สอง วันยอดผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อก็เลยรวมอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ คนถ้วนนะคะ
ส่วนบรรยากาศการเปิดรับสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อที่สำนักงานกรกตวันที่ สอง
ก็คึกคักไม่แพ้กับการเปิดรับวันแรกนั่นแหละค่ะ ครับ
พักการเมืองเดินทางมายื่นใบสมัครกันตั้งแต่แปดโมงครึ่งเลย
พรรคเสรีรวมไทยเพื่อไทยไทยรักษาชาติที่เราบอกไปนะคะ
นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักเพื่อไทยบอกว่า
เพื่อไทยเนี่ยส่งปาร์ตี้ลิสต์ไป เก้าสิบเจ็ด คน
ลำดับที่หนึ่งก็คือพลตำรวจโทวิโรธเป่าอิน
ลำดับที่สองคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ลำดับที่สามนายชัยเกษมนิติสิริ
หลายคนก็แปลกใจว่าอ้าวแล้วชื่อชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ย
มันไปอยู่ตรงตำแหน่งลำดับที่เท่าไหร่ของบัญชีรายชื่อ
ก็ปรากฏว่ามันไม่มีค่ะไม่มีชื่อนายชัดชาติเลย
ไปไล่หากันมาหมดแล้วแล้วก็ยื่นสามรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพักด้วย
ก็คือคุณหญิงสุดารัฐนายชัดชาติแล้วก็นายชัยเกษม
อันนี้เราก็เปิดโผล่กันไปตั้งแต่วันแรกแล้วเนาะ ถามนายชัดชาติว่า
ทำไมไม่ติดโผล่บัญชีรายชื่อล่ะอ่า
เขาก็ตอบชัดเจนนะคะว่าไม่ได้ซีเรียส
เป็นความต้องการของตัวเขาเองที่ไม่ขอลงแบบปาร์ตี้ลิสต์
เพราะเขาไม่ถนัดด้านฝ่ายนิติบัญญัติเลย
ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นฝ่ายบริหารเขาก็ยังพร้อมช่วยงานพรรคอยู่ดีนั่นแหละ

มันก็มีทางเลือกอีกเยอะแยะที่จะช่วยประเทศชาติได้
ผมว่ามันมีหลายบทบาทไงแต่เราก็รู้ว่าเราเก่งตรงไหน
มันมีหลายบทบาทเราไม่ต้องเล่นทุกบทบาท
เราเอาที่เราคิดว่าเรามีความสามารถดีกว่า
ก็พูดตรงว่าเราไม่ได้เก่งเรื่องนิติบัญญัติเลย
ผมเองก็ไม่เคยทำงานในสภามาก่อนเลยนะ
ว่ามีอีกหลายท่านที่มีประสบการณ์เยอะและจะมีประโยชน์มากกว่า

เพราะท่านเป็นคนเก่งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องคมนาคม
อันนี้ก็ตรงกับสิ่งที่ท่านมี
คือมาแก้ไขปัญหาเรื่องของรถติดมาแก้ไขปัญหาเรื่องของรถไฟฟ้า

ท้าทายเพราะว่าถ้าจำได้ผลงานโดดเด่นจริง
ยังยอมรับในตัวของนายชาติชาติเลย

เอาอีกหนึ่งพักไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะประชาธิปัตย์
นายอภิษฎเวชาชีวะบอกว่าก็เตรียมไปยื่นสมัคร
สอสอแบบบัญชีรายชื่อทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์
ส่วนปัญหาความไม่ลงตัวของผู้สมัครในเขตสามจังหวัด
สงขลาที่ตอนแรกมีการเปลี่ยนตัวจากนายวิรัตกรยาศิริ
เป็นพลตำรวจโทสาคอนทองมุณีอดีตผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ
ก็คือให้เหตุผลบอกว่าคือนายวิรัติเนี่ยป่วยอยู่
ล่าสุดปรากฏว่านายวิรัติเองก็มีความต้องการจะลงสมัคร
รับเลือกตั้งเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ก็เลยถ้าอย่างนั้นเอาเหมือนเดิมละกันไม่เปลี่ยนแล้ว

ซึ่งนายวิรัติก็ยืนยันด้วยตัวเองนะคะว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้ว
ถึงขั้นให้นายนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าพักที่ดูแลภาคใต้เนี่ย

คือให้หมอมายืนยันสุขภาพร่างกายของตัวเองเลยว่า
ไม่ได้เป็นอุปสรรคแข็งแรงทำงานและลงสมัครได้แน่นอน
ก็ชัดเจนนะฮะว่าเราจะได้เลือกตั้งกัน ยี่สิบสี่ มีนาคม

ยี่สิบสี่อ่าย้ำนิดนึงตอนนี้เริ่มมีป้ายหาเสียงติดตั้งกันไปแล้ว บอกไว้ตรงนี้อีกทีนึง